คุณผู้ชมจะบอกว่าสมัยนี้ดูละคร
แล้วรู้สึกแบบหน้าตาพระเอกคนนี้คุ้นบ้างไหม
เอ๊ะทำไมเหมือนทายาทซุปตาที่เราเคยดูมาก่อน
พระเอกที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนั่นแหละก็คือเป็นทายาทซุปตามาแต่ก่อน
มาดูซิวันนี้เราจัดให้สามคู่มีใครบ้าง
แม่ยกจ๋าเตรียมเชียร์รอได้เลยนะคะ
คู่แรกเลยนี่ น้องพีกองทัพ เรื่องแรกเลยจ้าก็เป็นพระเอกนะคะ
ก็เป็นแบบหนุ่มเทลนด์แอบรักทนายสาวรุ่นพี่นะคะ
เป็นพระเอกเต็มตัวนี่แหละประกบกับนางเอกดังระดับแม่เด็กแม่เหล็กเลยนะคะ
เบลล่ารานีค่ะเคมีเนี่ยเข้ากันเข้ากัน
ดูไปดูมาเอ๊ะคงน่าคุ้นจ้ะน้องพีคคือลูกชายสุดเลิฟ
ของพ่อปราบยุทธพิชัย คุณผู้ ชมเออตอนนี้นะคะเป็นหนุ่มแล้วจ้ายี่สิบเต็มๆนะคะพ่อปราบนี่ไง
สูงยาวเข่าดีได้คุณพ่อนะคะแล้วก็เล่นละครเก่งเหมือนคุณพ่อเลย
คุณผู้ชมมาอีกหนึ่งหนุ่มกันเลยดีกว่านะคะ
คนนี้หล่อได้พ่อมาเต็มจริงนะคะแถมแซ่บได้แม่ด้วยนี่
น้องอินดี้อินทัชนะคะโอ้โหขึ้นรูปนี้มาดิฉันใจละลายเลยค่ะ
ลูกของคุณพ่อบีธีรพงศ์นะคะนักแสดงแล้วก็ช่างภาพสุดฮอตค่ะ
อินดี้นะคะนอกจากจะหล่อขยี้ใจแล้วค่ะยังเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทด้วยนะ
ฟาดแล้วมาทุกบทนะคะไม่ว่าจะเป็นหล่อร้ายบทพระรองแย่งซีนหรือแบดบอยอะไรอย่างนี้ค่ะ
โดยเฉพาะตอนที่เขาถอดโชว์ซิกแพคคุณผู้ชม
โอ้โหนะคะแล้วเวลาเขาเริ่มเลิฟซีนเนี่ยล่าสุดที่เขาเล่น
ละครอะโอ้ กับพี่ยุ้ยเรื่องนี้โอ้โห สุดสุดพลังวังทองหลาง inner มาเต็มมาก
เขาดูเป็นคนหล่อแบบแบดนะสไตล์คุณพ่อเขาเลย
คู่สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมนี่ขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวแล้วกับน้องณนนท์ ถึงจะเป็นพระเอกหน้าใหม่
แต่บอกเลยว่าเป็นนักแสดงหน้าเก่านะจ๊ะน้องณนนท์เนี่ยเขาเข้าวงการตั้งแต่สามขวบแล้ว
มีงานในวงการเนี่ยกรุบกริบกันมานะคะก่อนจะมาเดบิวต์ดังเปรี้ยงปร่างอีกครั้งตอนอายุสิบหกค่ะ
อายุสิบหกเนี่ยสูง๑แปดสิบสามนะพี่แจ๊คหุ่นเขาก็กระชากใจสาวอยู่เหมือนกัน
ตอนนี้ก็ขึ้นแท่นพระเอกตามรอยคุณพ่อ
คุณพ่อเขานี่คือคุณโก้คุณากรค่ะอดีตพระเอกชื่อดังเมื่อสามสิบปีก่อนนั่นเอง
เห็นหน้าอ่อนแบบนี้น้องนนนยี่สิบแล้วตอนนี้นะจ๊ะ
มีผลงานซีรีส์ให้ชมกันหลายเรื่องต่อเนื่องเลย
เคยเล่นละครกับคุณอ้ำด้วย

ส่วนพี่โก้เนี่ยเมื่อก่อนแกเล่นแบบละครวัยรุ่นใส่แว่นนะคะพ่อเขาน่ะ

นี่กาดอกจันทร์นะเมื่อกี้บอกว่าคุณพ่อเขาโด่งดังเมื่อสามสิบปีที่แล้ว

เชื่อว่าแฟนบันเทิงไทยรัฐทุกคนก็ทันนะคะ